ครับ ผม

ผมขอบคุณมากครับ

พอดีกรณีของทางน้องไบท์แล้วก็น้องกัน
ทางเราได้พบการกระทำความผิดที่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
เรื่อง ฐานความผิดหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
แล้วก็อาจจะมีความผิดที่เกี่ยวข้องกับ
พรบว่าด้วยการกระทำความผิดของคอมพิวเตอร์

กับทางพนักงานสอบสวนที่บกปอทซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับคำร้องทุกข์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะจัดการรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปครับ แล้วก็จะทำการเรียกตัวทั้งผู้เสียหายและก็ผู้กระทำความผิด
หรือว่าได้มีการรูปภาพที่จะเป็นคลิปต่าง
ที่สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้ตามกฎหมายครับ
ก็นำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ไว้เรียบร้อยแล้ว

สำหรับตัวผู้ที่โพสต์หมิ่นประมาทนี้เบื้องต้นเรามาเข้ามาแจ้งประมาณกี่รายครับ
ผู้ที่หมินประมาทเบื้องต้นเรา คิดว่าจะมีตัวหลักๆเนี่ยประมาณเจ็ดราย
แต่ว่าบัญชีรายยิบย่อยอื่นเนี่ยก็คือมีความผิดด้วย
แต่ก็เราก็พยายามรวบรวมคนที่เป็นแกนนำต่างในที่เป็นผู้กระทำความผิด
เพื่อนำมาให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็คือจะมีคนหลักที่เราต้องการประมาณเจ็ด
แต่ว่าบางรายเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดซ้ำกันทั้งในกรณี
ที่ว่าหมิ่นประมาททั้งเอ่อทางคุณกันแล้วก็ทางคุณไบร์ทครับผม อืมโอเคแต่ทางแม่
โจมตี คือจริงๆมันก็เกิดความความเสียหายในแง่ของของจิตใจ
ชื่อเสียงน้องอะนะคะ อันนี้ที่ที่ที่ที่มาในวันนี้ก็คือ อยากจะให้เป็น ก็ก็คงมาหา
น้องด้วยอะค่ะ ได้พูดคุยกับทางน้องไหมครับคุณแม่
ก็ก็พูดคุยน้องก็ให้กำลังใจทั้งสองคนนะคะ น้องมีแบบภาวะเครียดหรืออะไร
ก็ก็ต้องบอกตรงๆว่าน้องก็มี
ภาวะเครียดนะคะก็เป็นเรื่องปกติที่ที่เจออะไร
แบบนี้ที่ที่คนปกติคนก็ความรู้สึกอะเนาะ อืม ตรงนี้
ก็ให้กำลังใจกันไป กระทบแบรนด์หรือว่า งานของน้องยังไงบ้าง คือมันมีความกระทบแน่ๆอยู่แล้วนะ
คือคือเชื่อว่ามันมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเราทุกคนก็ต้องรู้อยู่
ก็เนี่ยค่ะที่มาวันนี้ก็เพราะมันมันเกิดผลกระทบ
ก็เลยเนี่ยคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุด

งานสืบสวนกี่วันแล้วก็มีการเรียกสืบพยานต่อไปในวันไหนยังไงบ้างครับ
บทลงโทษต่างๆจากผู้ที่กระทำผิดนี้มียังไงบ้างคะ อ๋อบทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำความผิดในคดีหมิ่นประมาท

นิดนึงเผื่อใครยังหลงไปแชร์
อีกอะเข้าไปดูแล้วไปแชร์ตรงเนี้ยเราจะบอกอยากจะบอกไง
ทางเราก็ โอเคนะคะไม่มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีครับ
คุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับอุตส่าห์สื่อสาร
นิดนึงเผื่อใครยังหลงไปแชร์อีกอะเข้าไปดูแล้วไปแชร์ตรงเนี้ย
เราจะบอกอยากจะบอกไงบ้าง
เราก็ อยากจะขอให้คนที่แชร์ในแฮชแท็กต่างๆ
เพราะว่าทางเราเนี่ยถ้าตอนนี้เราก็ได้มาดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่เป็นตัวหลักๆในการกระทำแล้ว
สำหรับบุคคลอื่นที่เล่นทวิตเตอร์และแชร์แฮชแท็กนี้ออกไปเนี่ย
เราก็ต้องถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้มีการกระทำความผิดในฐานนี้เกิดขึ้นด้วย
ซึ่ง ในบางความผิดที่มันเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ถ้าเกิดเราดำเนินคดีไปแล้วมันไม่สามารถยอมความได้เหมือนความผิดฐานหมินประมาทนะครับ
ก็ ขอให้ลบ การข้อความหมินประมาทลบ สิ่งต่าง
ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีการหมิ่นประมาทนะครับ
ถ้ามันไม่เป็นความจริงคุณมีความผิดตามกฎหมายครับ
ขอบคุณมากครับ